เดี๋ยวก่อนต้องให้พี่เกริ่นก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันไม่มีการเกริ่นมันก็จะเข้าใจผิดกันไปตลอดเวลา
สวัสดีทุกๆคนน้องๆที่รัก
อันดับแรกต้องขอขอบพระคุณก่อนนะคะที่เชื่อฟังกันดีมาก
ไม่ไปรอดิฉันคือไม่ไปรอพี่นะที่ airport เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเครื่องก็ delay ไปสามสิบห้านาทีก็จะดึกดื่นมาก
พูดคุยในส่วน part ของพี่ทั้งหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นยังไง นะคะ เอ่อ ฮัลโหล ไม่ สวัสดีค่ะ
ดีใจมากค่ะมีกำลังใจเยอะมากค่ะขอบพระคุณมากเลยทีเดียว
จริงคือตั้งแต่ตอนที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะสิ่งหนึ่งที่พี่เนี่ยได้ทำนั่นก็คือพี่ได้พยายามเขียนแล้วก็คิดว่าจะโพสต์
แต่พอมาคิดดูอีกทีแล้วก็มี คนที่ให้ ความคิดเห็น อยู่ข้างพี่ ตลอดเวลาก็บอกว่าอย่าพึ่ง
แต่วันนี้เดี๋ยวพี่เนี่ยจะอ่านสิ่งที่พี่อยากจะโพสต์ให้กับทุกๆคนเนี่ยฮะได้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้ก็จะเล่าเรื่องทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้น นะคะ
คือก่อนอื่นเนี่ยพี่คงต้องขอขอโทษจริงๆพี่มีความรู้สึกพี่เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ เสียใจไหมเสียใจมากๆนะคะที่เกิดขึ้น
ยอมที่จะรับผิดตรงนี้ไหมแน่นอนค่ะแต่ว่าพี่ก็ได้ขอโทษน้องเขาไปแล้วนะคะเราได้ปรับความเข้าใจกันทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งน้องเข้าใจเราก็เข้าใจด้วยเช่นกันนะคะ
แต่ก็ไม่ทราบนะคะหลังจากนั้นว่าน้องเขายังมีการที่เรียกว่า

ติดคาใจเขาอยู่นะคะก็มันก็เลยทำให้ มีการไปปรึกษาทนายหลายคน
หรืออะไรอย่างนั้นซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องอะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่ายังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะอีกหลายวันมากเลยทีเดียว
จนกระทั่ง วันหนึ่งมีการนำเสนอเรื่องราวนี้ขึ้นมา
หลังจากที่พี่เนี่ยได้พยายามที่จะ ติดต่อน้อง นะคะทันทีแต่ก็ไม่สามารถที่จะติดต่อได้
จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยพี่ก็ต้องติดต่อกับผู้จัดการคนเก่าของเขา
พอเราได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยนะคะก็ตกใจกับการนำเสนอนะคะข่าวมาก
จนไม่กล้าที่จะคืออันที่จริงแล้วน้องเองเนี่ย

พี่จากการที่มีข่าวเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าเราก็ได้พูดคุยนะคะกับผู้จัดการของน้อง
แล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็พบเราก็จะได้มาเจอกันในวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือวันสุดท้าย
เป็นวันสุดท้ายเนี่ยของภารกิจเนี่ยที่เราได้ทำกันนะฮะแล้วเมื่อกลับไปถึงเมืองไทยเนี่ย
เราก็จะพูดคุยเนี่ยผ่านสื่อพร้อมกันด้วยเพราะว่า รายละเอียดของเหตุการณ์นี้นะคะที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็ขอให้รอฟังจากเราทั้งสองคนซึ่งก็จะดีที่สุด
สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยพี่ต้องขอโทษคุณพ่อคุณแม่ของเขา
อันต่อไปเนี่ยนะคะพี่ก็ต้องขอโทษกับสิ่งที่พี่เนี่ยทำผิด
แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยผิดหวังในตัวพี่
ทั้งสองคนจากปากเลย

อย่าเพิ่งด่วนที่จะตัดสินใจนะคะ
ว่าอะไรเนี่ยที่มันเกิดขึ้น

ยังไงพี่ก็ต้องขอยอมรับ
ในผลที่มันเกิดขึ้น

อันนี้คือสิ่งที่พี่เนี่ย

พี่คิดว่าน่าจะเงียบไว้ก่อน
ทุกอย่างก็คงควรที่จะเงียบเอาไว้ก่อน
ในขณะที่มันมีกระแสแบบเยอะแยะมากมายรุนแรง
ก็ไม่รู้จะตอบโต้กันไปทำไม
ที่พี่ทำให้กับเขาสาเหตุเพราะว่าเขาดูแลพี่มาตลอดนะฮะตั้งแต่แรก
ใครเห็นก็อยากที่จะให้พี่ช่วยแนะนำ
แต่ว่าก็มีหลายคนที่ให้พี่แนะนำแล้วก็ไปด้วยกัน

ที่เป็นกระมวลสันดาลของตัวเองนั่นก็คือ
ต้องทำทุกอย่างให้เกิดความสมบูรณ์แบบ
พอใจในสิ่งที่เราจะเป็นคนทำให้เขาให้คนที่ได้รับเนี่ยมีความพึงพอใจ
อย่างมากและมากที่สุด ทุกครั้งที่เวลาพี่ไป
พี่จะไม่อยู่นิ่งพี่จะไปดูว่าเราควรจะไปกินอะไรที่ไหน
อะไรมันควรจะอร่อยเราควรจะไปดูอะไร
เกาหลีใต้มันมีอะไร ไปเอาเล็ตตรงไหน
คือพี่ก็จะไปสืบสอบอย่างนี้จนกระทั่งเพื่อนขอตามไปด้วย
เมื่อเวลามีเคสนะคะที่ไป เพื่อนทุกคนก็บอกขอบคุณ
สนุกแล้วก็ดีใจมากตามสเกดโดที่เราบอกว่าน่าจะเป็นอย่างนี้
ดังนั้นทุกครั้งที่พี่มีคนที่พี่จะต้องดูแล
พี่ก็จะทำอย่างนี้ตลอดเวลาเราก็ไม่ได้ทำอย่างนี้มาสามปีเต็ม
เพราะว่าเรื่องโควิดใช่ไหมมันก็ต้องหยุดไป
ก็จะเป็นเคสเนี้ยเคสแรกเคสแรกอันนี้มันก็คือเคสที่
รู้จักกับน้องจากที่ผู้จัดการส่วนตัวของเขาเมื่อก่อนนะคะ
เป็นคนแนะนำและสิ่งหนึ่งที่พี่พูดเลยก็บอกว่า
เธอเป็นคนหล่อแต่เสียอย่างเดียวถ้าคนหล่อเนี่ย
เขาห้ามมีจมูกที่งุ้ม เหมือนกับผู้หญิงก็ห้ามฟันเกย์
นึกออกไหมฮะต้องเรียบคือต้องควรที่จะทำให้เกิดความสมบูรณ์แบบ
เพื่อที่จะนำตัวเองเข้าไปสู่ในแวดวงบันเทิงได้อย่างดี
เพราะว่าเราก็จะต้องครบถ้วนกระบวนความเอ่อเขาก็ได้ไปปรึกษา
แพทย์นะคะ เรียบร้อย แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการนัดหมาย
แล้วก็ไม่ได้มีการวางมัดจำอะไรใดทั้งสิ้นพี่ก็แบบว่าไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไปติดใจก็ปล่อยวางไปเพราะว่าก็ยังมีคนอื่นอื่นเนี่ยนะคะ
ที่เขามีความที่อยากจะไปแต่ว่าก็ยังไม่ได้นัดหมายด้วยเช่นกัน
เพราะว่าก็ต้องอยู่ที่จังหวะเวลาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น วันหนึ่งอยู่ๆเนี่ยนะคะ
ผู้จัดการเขาก็บอกว่าเนี่ยน้องเขาจะไปแล้ว
ก็บอกว่างั้นไม่เป็นไรให้น้องติดต่อมาเลยก็แล้วกัน
น้องก็ติดต่อมา พอติดต่อมาเสร็จเนี่ย
พี่ก็จัดการทำในการติดต่อทางเกาหลีให้เรียบร้อยทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
เอ่อเราต้องใช้เวลาในการติดต่อเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาการเดินทางไปเกาหลี
มันจะต้องมีเรื่องของการทำวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ที่เคทีอะไรเนี่ย
พี่ก็จำไม่ได้เนี่ยก็คือกัน เสร็จแล้วเนี่ยก็บอกไฟล์ทว่าควรจะไปในลักษณะตอนนี้
สิ่งหนึ่งที่น้องเขาบอกว่าผมอยากจะไปเที่ยวก่อนสองวันได้ไหม
ก่อนที่จะทำในสองวันนี้ผมอยากไปเที่ยวก่อนผมจะได้ไปถ่ายรูป
ให้พี่อะช่วยพาไปเที่ยวด้วยนะเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเขาเคยไปครั้งหนึ่ง
เขาไม่เห็นประเทศเกาหลีนอกจากผับบาร์เราก็บอกไม่มีปัญหา
เพราะมันเข้าทางของเราอยู่แล้วถูกไหมคะเราเราต้องดูแลอย่างนี้อยู่แล้ว
เป็นการดูแลอย่างอย่างอย่างครบถ้วนไม่ใช่ดูแลตั้งแต่
คือเริ่มดูแลตั้งแต่ทำก่อนทำทำหลังทำดิฉันจะเป็นคนหาข้าวหาน้ำ
จัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งก็มีหลายคนที่เคยไปกับดิฉันด้วย
เขาก็จะรู้ว่าดิฉันดูแลแบบสุดเพื่อที่จะแบบว่าให้เกิดความประทับใจ

พี่คงทำงานอยู่ในแวดวงบันเทิงมาได้ตั้งสามสี่สิบปีใช่ไหม
เพราะเราเนี่ยต้องสมบูรณ์แบบทุกเรื่อง ต่อมาให้ทำในลักษณะเป็น market
แบบนี้ก็เลยต้องต้องสมบูรณ์แบบด้วยเช่นกัน แต่ทุกครั้งเนี่ยเวลาเราจะทำ
อะไรเนี่ยเราก็จะต้องถามผู้ร่วมทางด้วยตลอดเวลา
ว่าถ้าสมมุติอยากไปไปอย่างนี้ไหมไปตรงนี้ไหม
ชอบแบบนี้ไหมอะไรอย่างนี้ไหมถามไหมมันต้องถามถูกไหมคะ
เขารู้หมดแล้วว่าเขารู้หมดแล้วว่าต้องไปไหนเขาเป็นลูกค้า
เราก็ต้อง treat เขาเป็นลูกค้าใช่ ไปถามได้ทุกคนดิฉันน่ะมีเซเลบเนี่ย
นะคะในประเทศไทยเนี่ยไปไม่รู้กี่คนแล้ว
ทุกครั้งที่ไป ดิฉันจะมีจัญญาบันในการทำงานของดิฉันนั่นคือ
ทุกคนก็จะลุมเข้ามาหาดิฉันว่าไอ้นี่ไปอีกแล้วทำสวย
ดิฉันจะไม่มีรูปคู่ถ่ายกับลูกค้าเด็ดขาด
เพราะจะต้องปิดบังไว้แล้วยิ่งเป็นเคสที่ในอนาคตข้างหน้า
เขาจะต้องเป็นคนอยู่ในวงการ

เอาไปเมาส์กันได้ทีหลังใช่ไหม

ซึ่งก็ต้องขุดคุยกันอยู่แล้ว
แต่เราก็พยายามจะปิดบังหมดทุกเรื่องราว
ดังนั้นเนี่ยดิฉันไม่รู้นะคะว่า
จะมีการถ่ายสตอรี่หรืออะไรแล้วแต่
ดิฉันไม่ทราบ หรือบางทีก็ทราบ

แต่ของดิฉันเนี่ยรับรองว่าจะไม่มีเล็ดลอดออกไปเด็ดขาด

แต่ว่าน้องเขาก็พลาดกับการไปไฟล์ทเดียวกับดิฉัน
สาเหตุเพราะว่าจองช้าไป
เราอะเตือนทุกวัน จองรึยัง
ครับครับครับครับจองหรือยังครับครับครับ
ค่ะนะคะคือคือเราก็เข้าใจวัยรุ่น
เสร็จแล้วเนี่ยในที่สุดเขาก็บอกว่าเขาจองไม่ได้เพราะว่า

มันจะต้องไปถึงก่อนดิฉันเนี่ยประมาณสองชั่วโมง

เพราะว่าเราจะได้เอารถของโรงพยาบาลมารับทีเดียวแล้วก็ไปเลย

บอกอยู่ได้นะบอกอยู่ได้ครับอยู่ได้ครับ

นะคะน้องเขาก็หล่อเรียบร้อยก็ไปเจอกัน
แล้วก็เข้าไปเช็คอินในโรงแรม
ซึ่งที่เมืองนอกเนี่ยมันต้องเช็คอินตอนประมาณตีเอ่อไม่

นะคะดิฉันเนี่ยเวลาไปดูแลใครก็

เป็นมากเพราะว่าในแต่ละคนเนี่ยมันต่างพื้นฐานกันมากเลยทีเดียว

พื้นฐานแต่ละคนก็คนละแบบ
ดิฉันก็ต้องเรียกว่า

เพื่อจะทำยังไงให้เขาถูก

และยิ่งเป็นวัยรุ่นที่ฉันเคยมีวัยรุ่นนะคะ

ก็ไปทำอันนั้นง่ายมากเลยก็แปลกใจเหมือนกัน

ผู้จัดการส่วนตัวของ

เราก็ต้องยิ่งต้องดูแลให้ได้เป็นอย่างดี

ที่บางทีเนี่ยอาจจะพลาดไป
ก็มีพูดคุยเขาก็จะพยายามจะหินดิฉันนะว่าเข้าไปกลับไปใหม่สิ
แม่ต้องกลับไปใหม่สิขอโทษเขาเรียกดิฉันแม่นะฮะ
ด้วยความเคารพก็ขอบพระคุณแม่ต้องกลับไปได้กลับไปได้บอก
กลับไม่ได้กลับไปยังไงถ้าเขาไม่เรียก
ประโยคอย่างนี้ที่ฉันพูดกับแม้กระทั่งออกสื่อฉันก็ไปพูดอยู่ตลอดเวลา
ถ้าเขาไม่เรียกเราไม่รู้จะกลับยังไงนี่ไงแม่มีช่องของตัวเองตอนเนี้ย
แม่ก็กลับของแม่มาอยู่ตรงนี้แล้วอย่างนี้ใช่ไหมต้องได้ต้องได้บอกหยุด ฟังก่อน
ดิฉันก็ไปจับที่แขนหยุดฟังก่อนอย่ากดดัน
ไม่ได้เลยอะอย่าอย่าดิฉันก็เนี่ยไม่ใช่โตะนะคะตีตีที่ต้นแขน
อย่าอย่าใจเย็นฟังก่อนอย่าอย่ากดดันแม่ขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ก็เลยไปแล้วก็ไปทานข้าวกันเขาก็จะเป็นคนชอบถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็โอเคไม่ว่ากันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พักเข้าโรงแรม
แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยก็นัดกันตอนเย็นเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารค่ำ
เราก็บอกว่าอะไปใกล้แถวนี้แล้วกันเนอะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ต้องไปไกลจากโรงแรม
เราจะได้กลับมานอนพักผ่อนเพราะว่าวันรุ่งขึ้นอาจจะไปได้เที่ยวต่อ
เขาพยายามจัดสรรให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
พอเราก็พูดคุยนะตอนทานข้าวบอกว่าอยากไปเที่ยวไหนอยากจะไปทำอะไรอะไรอย่างนี้
บอกเอาอย่างนี้ไหมโรงแรมอยู่ใกล้วัดสิ่งหนึ่งนะคะดิฉันจะพาผู้ที่เป็นลูกค้าเนี่ย
ไปไหว้พระเสมอที่วัดเนี่ยอยู่ตรงโคเอะนะมันก็จะอยู่แบบจากโรงแรมไปก็ถ้าเดินไปก็ได้อะ
แต่ก็อะคนไทยไม่ชอบเดินเราก็จะนั่งแท็กซี่กันไปก็บอกไปไหว้พระจะได้ไปขอพร
บอกว่าเนี่ยไปไหว้พระแล้วอยากไปไหนอยากทำอะไรบอกว่าเนี่ยมาครั้งแรกก็เห็นแต่บาร์
บอกว่าอยากไปดูอะไร เออประเดี๋ยวอะคิดว่าเนี่ยชอบเมียนดงแน่ๆเลยใช่ไหม
คนไทยชอบเมียนดงอย่างนั้นถ้าจะไปเมียนดงเนี่ยนะขึ้นไปดูไอ้นั่นก่อนไหม
เดี๋ยวเราก็แบบว่าไปหาอะไรกินกันกันก่อนก็แล้วกันนึกออกไหมไปหาอะไรกินกันก่อน
เราก็บอกว่าเนี่ยมันมีหลายอย่างนะมีไก่ตุ๋นมีอะไรนะบอกไปกินปูไหม
อันนี้ทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยดิฉันเนี่ยรู้จักร้านมาเพราะว่าไปบ่อย
แล้วก็เลือกสรรแล้วว่ามันดีมากแล้วก็ทุกร้านเนี่ยที่พาทุกคนไป
แฮปปี้มากแม้กระทั่งคนไม่ได้ไปทำก็ขอที่อยู่แล้วก็ไปกันเองเมื่อเวลาเขาไปเที่ยว
แล้วก็กลับมาบอกว่าดีมากอร่อยมากสนุกมากอะไรต่างนะ
ก็จะเป็นบ้านอย่างนี้นะคะแต่ว่ามันดีอะมันดี
ก็หลายคนที่เคยไปก็คงจะรู้เหมือนกันนะนะว่ามันดีขนาดไหน
เสร็จแล้วเราก็บอกเอาไหมเอาครับเอาครับผมชอบกินปู
บอกได้ได้ได้โอเคก่อนออกจากโรงแรมเนี่ยดิฉันเนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบ
เพราะว่าเกาหลีร้านปิดเยอะมากดิฉันไปโกโรซูกิลร้านปิดเยอะมาก
ทุกอย่างเงียบเหงามาก กรุงเทพเนี่ยประเทศเราเนี่ยคึกคืนที่สุด
ฉันบอกตายแล้วจะว่ายังไงดีร้านปิดเยอะโรงแรมปิดเยอะมาก
โรงแรมที่อยู่ประจำก็ปิดหมดด้วยด้วยพิษเศรษฐกิจของโควิดนะฮะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้ทางโรงแรมที่เราพักเนี่ย
โทรไปเพราะมันใช้ภาษาเกาหลีเนอะบอกช่วยโทรไปเช็คซิว่า
วันนี้เป็นวันจันทร์เปิดไหมเพราะเราไปถึงวันอาทิตย์นะคะ
แล้วเสร็จแล้ววันจันทร์บอกว่าวันจันทร์เปิดไหม
พอเขาเข้าไปเขาบอกว่าเนี่ยเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงคืน
บอกว่าโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวพอสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะไปจบกันที่กินปู
เพราะว่าพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยน้องก็จะต้องเข้าทำการผ่าตัดแล้ว
ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราจะไปกินเร็วหน่อย
เพราะว่ามันจะต้องมีการงดอาหารและน้ำให้ได้หกชั่วโมง
นะคะในการผ่าตัดเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
มันจะทำให้เกิดอาการแบบคลื่นไส้อาจจะมีเอฟเฟค
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเรารู้หมดเราก็จะต้องอธิบายให้น้องเขาเข้าใจว่า
อาจจะเป็นอย่างนี้ว่าอย่างนั้นเรารีบไปกินเร็วหน่อยก็ได้
วันนั้นเนี่ยพอหลังจากไหว้พระเสร็จเนี่ย
ฝั่งตรงข้ามอะโคเอะมันก็จะมีอ๋อผมรู้แล้วนี่ไง
มันก็จะมีหอสมุดห้องสมุดห้องหนังสือใหญ่โตมาก
ไปไหมไปบอกว่าก็ได้นะเอาไหมไปไหม
แล้วตกลงโซทาเวอร์ไม่ไปเรามาอันนี้ไหม
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเอาเอาไปไปโซทาเวอร์ดีกว่า
โอเค เราก็เรียกแท็กซี่แล้วก็ไปโซทาวเวอร์
ก็ขึ้นไปโซทาเวอร์น้องเขาก็จะถ่ายรูปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้
แล้วก็เดินเพลินก็ดูแต่แบบเขาก็บอกว่า
ก่อนมาเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวผมชอบถ่ายเดี๋ยวผมจะถ่ายให้แม่ด้วยนะ
เนี่ยถ่ายนู่นถ่ายนี่บอกเออก็ดีเหมือนกันเนาะมีคนถ่ายรูปให้
ไม่ต้องเซลฟี่เองเพราะเป็นคนเซลฟี่ไม่เป็น
แล้วแบบว่าถ่ายรูปอะไรแบบบอกว่าเอออย่างนั้นช่วยถ่ายคลิปอันนี้ให้หน่อยได้ป่ะ
คือพูดถึงว่าโซทาเวอร์มันไม่เคยเป็นอย่างนี้
สมัยตอนที่เราไปคิวยาวแบบว่าแน่นมาก
เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีคนก็เลยทำคลิปว่า
เนี่ยโซทาเวอร์ตอนนี้กลายเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้ว
เขาก็ล้านลาทำให้เสร็จแล้วเราก็ไปนั่งสบายใจอากาศมันดีเนอะ

จนกระทั่งมันก็จะมีบอกอะเรามาส่วนตรงพาร์ทนี้ไหม
ตรงนี้เป็นที่ดูวิวเธอจะเห็นวิวกังนำกับวิวเมียนดก
คือก็เหมือนกรุงเทพกรุงเทพกับธนบุรีอะเนาะ

ในขณะที่นั่งดูเนี่ยน้องเขาก็พูดบอกว่าเดี๋ยวเราแยกกันไหม

บอกไม่ผมเกรงใจแม่
บอกเฮ้ยไม่ต้องเกรงใจ
บอกเนี่ยผมเดี๋ยวก็อยากจะหยุดถ่ายรูป
เดี๋ยวก็อยากจะทำนี่เดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นต่างนะ

ว่าดิฉันเป็นหญิงแก่เขาเป็นวัยรุ่น
คือมันคนละภาษาความชอบมันก็ต้องไม่เหมือนกันแน่
เริ่มเรียนรู้แล้วเราก็จะพยายามแบบเก็บข้อมูลอย่างนี้
เพื่อที่จะค่อยปรับปรับปรับให้ได้ดีที่สุดนึกออกไหม
แต่เขาไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้อธิบาย
เอาอย่างนี้ประเดี๋ยวพอไปเนี่ยนะเดินลงไปเนี่ยเพราะว่า
จากโซทาวเวอร์เนี่ยมันก็เดินลงไปได้ขำแล้วเดี๋ยวมันก็จะถึง
ซึ่งดิฉันรู้ก็มาจากไกด์คือนั่ง
รอลูกทัวร์ทั้งหลาย เชิญช้อปปิ้งด่วนเลย

แต่เราจะอยู่ที่นี่มีของเยอะอะไรช็อปขนาดไหน
เอากลับมาฝากเราไว้ได้นึกออกไหมฮะ
แต่ก็ไม่ได้อธิบายให้กับน้องฟัง

ให้มาดูว่านี่นะร้านอยู่ตรงนี้เนาะ

แม่สวยเชียวตรงนี้อะอยากถ่ายก็ถ่าย

อยากไปไหนก็ไปเลยนะคะเต็มที่ไม่ว่ากันเลย
ฉันก็อยู่นั้นน่าจะประมาณสักสองสามชั่วโมง

แต่ฉันแฮปปี้ฉันก็นั่งเพลิน
ดูโทรศัพท์ไปอะไรต่อมีอะไรไป
ก็เพลินๆไปจนกระทั่งพอนาน

เอาไว้ให้เขาเนี่ยส่วนหนึ่ง

พอลูกทัวร์กลับมาเนี่ยก็อาจจะหิวโซเพราะเดินช็อปไม่ได้กิน

เสร็จแล้วดิฉันก็ไลน์ไปบอกว่า ช็อปหมดตลาดไหมเขาก็ถ่ายรูปมาโอ้โห ห้าถุง ถึงก็บอก โอ้ เดี๋ยวกำลังจะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะไปหาบอกโอเคได้ก็มาก็
แล้วก็บอกว่าอะก็วางอยู่ที่ คาเฟ่อันนั้นที่เราเคยไปกัน and then เสร็จแล้วเออพอเขาก็กินวัฟเฟิลอะไรต่ออะไรเสร็จปั๊บเรียบร้อยเนี่ย
เราก็บอกว่าเออซื้ออะไรมาบ้างอะ
จะบอกโอ้โห เครื่องสำอางเนี่ยหนักนะ คือซื้อถุงใหญ่มาก
บอกโหหนักนะไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยเราก็บอกหนักนะ
เพราะว่ายังมีถุงเสื้อผ้ารองเท้าอะไรอีกบอกอุ๊ยมีรองเท้าด้วยเหรอ
อันนี้เข้าเรื่องแล้วนะรองเท้า ว่าอุ้ยมีรองเท้าด้วยเหรอ
บอกอะอย่างนั้นเนี่ยกำลังจะไปภูตานไปขึ้นเขาอะเนอะ

ก่อนที่จะไปกินข้าวอะนะบอกอะไปไปไป
ไหวไหม ที่ถามเนี่ยเพราะว่าเป็นคนช้อปปิ้งอะ ถ้าเยอะขนาดเนี้ย ไม่ไปไหนแล้ว
นึกออกไหม คือไม่ไปไหนแล้ว คือเราเข้าใจอะดิฉันเป็นนักช็อปตัวยงเลยนะ
จะรู้ประประมาณตนได้ ในขณะที่เราเขาบอกไหวครับเขาก็หิ้วไป
ในขณะที่หิ้วไปดิฉันพูดว่าเนี่ยถ้าเป็นในเมืองไทยอะฉันน่าจะรู้จักกับคนเยอะแยะเลย
เดี๋ยวจะเอาไปฝากของได้แต่นี่เสียดายเนอะอยู่เกาหลีพูดก็พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
จะไปฝากใครมันก็ไม่เอาไม่ได้สนใจ พอไปอยู่กลางเมรุโอ้โหมันเงียบเหงามาก
ก็บอกเออถ่ายรูปกันถ่ายรูปให้หน่อยสิจะได้ให้เห็นว่าเมื่อก่อนแน่นขนาดไหนขนาด

เพราะว่าเราจะได้เปลี่ยนแผน

มันเยอะจริงค่ะเนี่ยมีรูปอยู่ด้วย

ไปก็เดินไปที่ร้านรองเท้า นะคะ
ที่เดินไปที่ร้านรองเท้าเนี่ย

ก็เป็นคนเป็นคนแบบนี้นึกออกไหมฮะ
บอกเนี่ยรู้เป็นคนแบบนี้จริง

เสร็จปั๊บก็เข้าไปในร้านรองเท้าฉันก็ซื้อของนะ
ก็เอาของวางบอกวางดีนะ

จะมีคนซื้อแล้วก็มีที่นี่ก็มี

ในร้านเลยเราก็ไปเลือกรองเท้า
ดูนู่นนี่นี่นั่นนั่นนู่นนี่เสร็จ

พอเสร็จปั๊บก็ลุกขึ้นมา
แล้วก็ยืนอย่างที่คุณเห็นในคลิป

สอนหลายเรื่องมากแบบสอนเยอะมากคือเขาก็เขาจะต้องเข้าไปอยู่ในวงการแล้วเราก็จะบอกว่าควร
อย่างนั้นอย่างนี้ฟังหัดฟังหัดฟังไม่ได้ฟาดหรืออะไรนะหัดฟังต้องฟังแล้วจับมือห้ามพูดแบบนี้
ฉันก็ตกอุ้ยฉันก็ตกใจเหมือนกันอะคือบอกไม่ไปกินปูแล้วนะตอนนั้นเนี่ยคือเราตั้งใจกันแล้ว แผนการเราหมดแล้ว
เราจองแล้วเราก็ทำหมดทุกอย่างแล้ว ไม่โมโหแต่คืออย่างนี้ดิฉันอะไม่ได้โมโหแต่แบบอารมณ์แบบ
หนึ่งคือมือไวคือเหมือนอย่างที่บอกว่าฟังเธอต้องฟังเธอฟังฉันก่อนเธออย่าพูดอย่างเดียว
การฟังมันจะทำให้เธอฉลาดขึ้น เหมือนกับอันเนี้ยอยู่ๆก็แบบตั้งใจหมดทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะไป แล้วก็โผงขึ้นมาในขณะที่เราถามมาตลอดสามครั้ง บอกไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปกินปูแล้วนะฉันบอกอีนี่จะบ้าเหรอ
ก็พูดอย่างเงี้ยค่ะโทนเนี้ย ไม่ไปกินปูแล้วนะฉันบอกอ้าวอีนี่จะบ้าเหรอ นึกออกไหม คิดว่ามันเราเราไปตบเขาแรงไหมครับ น้ำ หนัก น้ำหนัก ประมาณไหนพี่ม้า ม้าลองลองลองเลยไหมว่าจังหวะ อยากรู้น้ำหนักไงพี่ แรงมันถือว่าแรง หน้าหัน หน้าหันหน้าหันไหม ประมาณไหนอะประมาณไหน จะบ้าเหรอ

แต่ที่ทำไปตรงนี้คือตกใจว่าอยู่เนี่ยทำไมก็เปลี่ยนปุ๊บ
พอเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวจะทำอะไรต่อนึกออกไหมคือแบบเฮ้ยอย่าสิอย่าอย่างนี้
คือเวลาเราไปไหนมันก็ต้องไปด้วยกันใช่ป่ะ
ถ้าไม่ไปเนี่ยควรจะบอกก่อนล่วงหน้าว่าไม่ไปแล้วนะ
อาจจะปวดว่าถามย้ำมาตลอด ใช่ดิฉันถามย้ำมาตลอด
เนี่ยอย่างเอางี้อย่างที่ดิฉันเล่าอะยังไม่เป็นอย่างนี้จริง
ดิฉันชอบเป็นอย่างนี้บอกว่าเวลาใครทำอะไรผิดฉันบอกว่า
นี่ตบปากตัวเองเท่าอายุฉันเลย
ดิฉันมักจะพูดอย่างนี้เดี๋ยวไปถามคนสนิทได้

ใช้ก็ใช้คำสักขนาดนั้น
ก็จะอย่างเงี้ยแบบจะบ้าเหรอ

มัน โอ๊ยตายแล้วก็จะใส่หน้ากากอยู่ด้วยมั้งตอนนั้น ไม่ได้ เราไม่ได้โมโหหิว
โมโหทำไมหิวทำไมก็ในเมื่อฉันก็อยู่ในใน coffee shop รอนั่นก็นะ
เสียใจมากเสียใจมากแต่ทำยังไงดีไม่เป็นไร
ปล่อยผมให้ผมอยู่คนเดียว
ให้ผมสงบสติก็เลยปล่อย

เราก็จะเดินตามไปเดินตามไปห่าง
ก็เดินไปเนี่ยคนมันก็เริ่มมีคนเยอะขึ้น

พอมองอีกทีอ๋อไปยืนอยู่ริมถนนตรงหน้าเมียนดง

เพราะตอนนั้นชอบกินข้าวโพดตรงเมียนดงมันอร่อยดี
แล้วก็ยืนรอให้เขาเนี่ยคามดาว
ก็คือให้สงบสติอารมณ์ก่อนทุกอย่าง

ก็เห็นว่าเขายังไม่ไปไหนยังยืนอยู่ตรงนั้น
ก็ถือของเต็มไปหมดเหมือนเดิมเราก็เลยค่อยเดินเข้าไปแล้วก็ไปจับมือเขาบอกขอโทษนะขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจเลยแต่สิ่งที่มัน
เกิดขึ้นเนี่ยคือตกใจว่าถามแล้วถามมาตลอดแล้ว
แล้วก็ไม่ได้มีการปฏิเสธใดทั้งสิ้น
ก็ยังคิดว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่
แล้วอยู่เนี่ยมาบอกอย่างนี้ไม่ได้
บอกว่าน้องต้องเข้าใจนะ
เวลาเราจะทำอะไรกับการที่เราจะอยู่ร่วมกันกับใครอย่างนี้
สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันจะต้องเดินเข้ามาคนละครึ่ง
จะชอบไม่ชอบเนี่ยพูดกันดี

คือมันไม่ได้มีทรายบอกเลยว่าจะไม่มีการไป

คือมันไวตั้งแต่แบบเฮ้ยหยุดได้แล้วกับ

นึกออกไหมคุณก็คงรู้ว่าเราพูดคุยสนิทกันพอสมควรนะนะอยู่ตรงนั้นนะ
เสร็จแล้วดิฉันก็เลยยืนบอกว่ามัน

ที่การที่เราจะต้องแบบมีการรับผิดชอบ
ในการนัดหมายซึ่งก็อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
ก็พูดอะไรสอนอะไรหลายอย่าง
บอกแต่เราก็จะพูดขอโทษตลอดขอโทษจริงรู้สึกไม่ดีมากเลยขอโทษมาก
เรื่องนี้ผมจะไม่บอกใคร แม้กระทั่งพี่ทงซึ่งเป็นผู้จัดการเขาผมก็จะไม่บอก
ฉันไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธอะไรใดทั้งสิ้นก็แค่ยังจับมืออยู่ตลอดเวลาแล้วก็ฟังเขาแค่นั้นเอง
แล้วบอกว่า แล้วเราก็คือสอนอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆคุยกันไปอยู่สักพักนึงอะจนกระทั่งทุกอย่างเนี่ยมีการแบบเข้าใจประนีประนอมไปหมดแล้วทุกเรื่อง
ผมหลาย ๆ อย่าง ขอบคุณมากนะครับ อะไรเงี้ยก็เข้ามากอดดิฉันเข้ามา
กอดดิฉันฉันก็บอกขอบคุณมากขอบคุณมากก็นึกว่าทุกอย่างก็สงบลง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

ส่งรูปไปให้แม่ดูแม่บอกว่าอุ๊ยน่ากินจัง
แล้วก็กินกันกินจนกระทั่งแบบว่าอิ่มแป้เลยนะ
เขาบอกว่าเนี่ยจริงผมก็อยากจะกลับไปดูละคร
อันนี้ที่ฉันคิดว่าน่าจะจำเรื่องนี้ได้
ฉันบอกอะ เรื่องดูละครเนี่ยเขาก็พูดอย่างนี้มาเหมือนกันน่ะนะคะ
ดังนั้นเราบอกว่าถ้าสมมุติเราไปเวลานี้จะทันไหม
เพราะว่าเกาหลีมันจะเร็วกว่าสองชั่วโมงใช่ไหม

แล้วตอนที่นั่งกินนะบอกว่ายังกลับไปดูทันไหม
อ๋อได้เพราะว่าเวลานี้มันยังไม่มาหรอก
ในประเทศไทยเพิ่งจะสี่ห้าโมงเย็น
ของเราทุ่มประเทศไทยก็ยังสี่ห้าโมงเย็นอยู่
บอกท่านท่านท่านอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าโอเคก็กินกันจนเสร็จเรียบร้อยกลับไป
พอไปถึงโรงแรมเราก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย
เราเจอกันตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะ
เพราะเราจะต้องการที่ไปพบแพทย์
แล้วก็ทำการเข้าห้องผ่าตัดตอนบ่ายโมงอะไรอย่างนี้
ประมาณนั้น ดิฉันก็ ก็ปล่อยเข้าไป ในใจอะดิฉันรู้เลย

เราก็ต้องพยายามบอกว่าต้องห้ามดื่มน้ำ
ต้องห้ามกินอะไรหลังจากนั้นหกชั่วโมง
ต้องห้ามจริงนึกออกไหมฮะ
แต่เรารู้ว่าวัยรุ่นแล้วเราอยู่กับเขามาเนี่ย
ครึ่งวันแรกแล้วก็หนึ่งวันเต็มแล้ว
ฉันกลัวจังเลยจะไปผับบาร์ไหมอะไรอย่างนี้

ก็คิดว่าน่าจะไปก็ปล่อยเข้าไป

ฉันก็ต้องโทร ปลุกบอกว่า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเจอกันนะตอนสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ที่หน้าห้องเนาะ

ก็พอไปถึงโรงพยาบาลทุกอย่างก็พูดคุย

เข้า ห้องผ่าตัด
ตอนเย็นดิฉันก็กลับมารับ

นึกออกไหมมันไม่ได้เคสใหญ่โตมากมาย

ก็พอมาส่งถึงโรงพยาบาลบอกว่า

นอนเลยเพราะว่าตอนนั้นผมไม่ค่อยได้นอน

มันไม่ได้หลับไงคือมันต้องให้รู้ตัว

บอกได้อย่างนั้นเนี่ยจะนอนสัก

หรืออะไรอย่างนี้นะบอกได้เลยเดี๋ยวเย็นเย็น

พอถึงเวลาปั๊บดิฉันก็ต้องโทร
เพราะว่าฉันต้องโทรถามเพราะ

แต่ว่าถ้าเป็นเคสของลูกค้าผู้หญิงเนี่ย
นึกออกไหมว่าเป็นยังไงคะ

ใช้วิธีการโทรนะฮะแล้วก็บอกว่าตื่นยังเพราะว่าลองจิบน้ำซิ
เพราะว่าการจิบน้ำเนี่ยมันจะได้บอกอาการว่ามีอาการคลื่นไส้หรืออะไรไหม
ถ้าไม่คลื่นไส้จะได้กินอาหารได้เพราะน้องเขาบอกว่าเขาหิว
บอกว่ายังไงเธอต้องรอให้ครบสามชั่วโมงก่อนจึงจะกินอะไรได้โดยเทสวิธีการดื่มน้ำก่อน
เขาบอกได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับบอกว่าเออโอเคอย่างนั้นก็จะไปกินอะไรหรือเปล่า
ไม่ครับ เพราะว่าผมอะ ก็ เดี๋ยวก็ ซื้อขนมปังมาอะไรอย่างเงี้ยบอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องกินยานะ
อะงั้นก็เสร็จผลปรากฏว่าก็ดิฉันก็ไปของของดิฉันนะ
บางทีมันมันมันไปด้วยกันแล้วมันคงไม่สนุกใช่ไหมฮะ พอเช้ามาดิฉันก็โทรไปบอกว่ากินอะไรหรือยัง
วันนั้นเนี่ยเป็นวันแรกที่ทำเสร็จแล้วใช่ไหมบอกกินอะไรหรือยังเพราะต้องกินยานะบอกครับเดี๋ยวผมว่าเนี่ยกินแล้วก็กินขนมปังเนี่ย
ของการทำอะไรกันก็ไปเคาะห้อง

เสร็จแล้วก็ได้เข้าไปแล้วก็ไปดูเป็นยังไงอะไร
ก็ยังพูดคุยธรรมดาหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
คุยเสร็จแล้วบอกเดี๋ยวจะไปไหน
เขามีวายต้องถามเพราะว่าเขา

ไม่แล้วครับเดี๋ยวผมก็นอนเดี๋ยวต้องเดินนะ

เกิดการลดบวมได้มากที่สุด

จะบอกทุกคนให้ไปตอนอากาศหนาว

เอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นซึ่งจะดีมาก

เราก็บอกโอเคเราเข้าใจแล้ว

ดิฉันก็ไปล้านลากับคนอื่น

ตอนนั้นเนี่ยเขาจะทำอะไรดิฉันไม่รู้

บอกว่าพออีกวันหนึ่งก็จะทำอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน

คือต้องถอดเฝือกแล้วก็ไปล้างแผล

เพราะว่าฉันเป็นห่วงว่าต้องกินยา
คือมันเป็นกฎบังคับที่เข้มงวดมาก
ทางโรงพยาบาลเขาบอกต้องทำแบบนี้

จนกระทั่งวันที่ล้างแผลนะคะ
เราก็นัดกันบอกว่าอะ

เพราะว่าทางโรงพยาบาลเขาจะต้องมีข้อมูลเนี่ย

ดิฉันก็จะต้องส่งต่อไปให้กับน้องทุกครั้งเลยว่า

ตอนนั้นเนี่ยก็คงประมาณสายนะคะ

ฉันบอกว่าอะถ่ายเลย

มาหากินอะมันจะไม่ได้อยู่ในวงการแล้วนี่
ตัดแล้วก็ดิฉันก็เข้าไปอยู่ในห้องเขาไปดูแผลแล้วก็พอวันที่สองอะ
ฉันก็แค่โทรเช้าโทรเย็นพอวันที่สามดิฉันก็โทรเช้าโทรเย็น
อะไรอย่างเงี้ยแต่ดิฉันก็รู้ว่าเขาคงเขาก็ไปไหนไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ของเขาอะนะ ติดต่อเขาไม่ได้ตอนไหนพี่มา เดี๋ยวก่อนพอพอพอวันที่สี่
ที่เราจะต้องไปล้างแผล ก็ยังแบบเจอกันออกมาเจอกันหน้าห้อง
เดินไปถ่ายคลิปขายห่อหมกให้ดิฉันแล้วก็เดินไปพอไปถึงปั๊บ
ก็ทำการล้างแผลคือเราจะต้องอยู่กับลูกค้าตลอดเวลา
เพื่อที่จะบอกว่า ดูแลยังไง หลังจากนี้ คือจะมีล่ามเนี่ย
บอกทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะต้องคอยแบบว่าต้องทำอย่างนี้นะ
เพราะว่าเราผ่านประสบการณ์อย่างนี้มาหมดแล้วใช่ไหม
เราก็จะต้องเข้าใจมากกว่าเราบอกห้ามพลาดอะไรเด็ดขาด
ทุกอย่างจะได้หายได้เร็วที่สุดนะคะ ก็พูดคุยเจ็ดหมดนะ
ก็เดินออกมาหน้าโรงพยาบาลแล้วเขาก็พูดบอกว่าเดี๋ยวยี่สิบเก้าเจอกันครับ
ยี่สิบเก้าก็คือวันที่ต้องตัดไหมเป็นวันสุดท้าย
ที่เราจะตัดไหมเสร็จแล้วตอนบ่ายเราก็จะไป airport ก็คือกลับ
นะฮะแล้วก็บอกโอเคแล้วจะไปไหนถามอีกไม่เข็ด
มันก็ต้องถามอะเนาะเพราะว่าเราก็เป็นห่วงว่ากินอะไร
จะไปที่ไหนรู้จักไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าจะไปไหนบอก
เดี๋ยวผมเดินแถวเนี้ยบอกอ่าโอเคดิฉันก็ไปเพราะว่าวันนั้นน่ะ
เป็นวันความงามของฉันละตอนตอนบ่ายบ่ายแก่หน่อย
จะเป็นความงามของดิฉันล่ะเพราะว่าหมอนัดไว้ให้เรียบร้อย
ในขณะที่ดิฉันนั่งเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเล่าย้อนกลับไปอีกนิดนึงว่า
ตอนที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่มีการแตะหน้ากันไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยเอ่อ
วันรุ่งขึ้นก็ไปดูแลน้อง
มีอยู่วันนี้ฉันก็ไปนั่งทานกาแฟ ดิฉันก็ทักไลน์ไปหา ผู้จัดการเขาว่า
น้องคนนี้เป็นยังไง คือดิฉันต้องเริ่มแบบ ศึกษามากขึ้นกว่าเดิมไหมอะ
นึกออกไหมในลักษณะที่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
ฉันก็อยากจะรู้ว่าน้องคนนี้เป็นยังไงก็ผู้จัดการเขาก็โทรมา
ก็พูดคุยหลายอย่างเขาบอกว่าผู้จัดการไม่ได้ดูแล้วเขาไม่ได้บอกอ้าว
ฉันไม่เห็นรู้เรื่องบอกเนี่ยเขาเพิ่งทะเลาะกันไปอ๋ออ้าวแล้วไม่เห็นบอกฉันเลยอะ
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมทำไมเธอไม่บอกฉันเนี่ยไม่ได้ดูแลเลย
แล้วก็ไม่ได้โทรศัพท์ติดต่ออะไรกันใดทั้งสิ้นเลยผมปล่อยแล้ว
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นเด็กของปิ๊บมาก่อน จ้าพี่ปิ๊บมาเนาะ
แล้วแล้วแล้วก็บอกว่าแต่ก็ปิ๊บก็ไม่ได้ดูแลแล้วอืม
ก็ ใช่ชาญฉลาดใช่ปิ๊บชาญฉลาด
ก็เซ็นสัญญาอะไรก็ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกอ้าวเหรออ้าว
ฉันก็ไม่รู้อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็พยายามจะ ดิวโฮให้ได้แล้วกัน
นะกับน้องคนนี้ก็จะอยู่ตรงนั้นก็เนี่ยแต่วันนั้นน่ะเป็นวันที่ดิฉันเข้าไปทำหน้านะคะ
เสร็จแล้วเนี่ยมันก็อยู่อยู่ก็มีข่าวส่งมาให้ดิฉันว่ามีการเอ่อ
เอ่อการทนายเอาไป ข่าวจากเมืองไทยอะเออ
เออทนายโพสต์นู่นนี่นั่นฉันก็อะไร ผู้จัดการเขาก็โทรมาหาฉันว่า
รีบออกไปจากประเทศอยู่นี่ ออกไปจากประเทศไหนประเทศเกาหลี
เพราะว่าเขาก็คงจะแบบไปแจ้งความหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ พอดิฉันคิดว่าตั้งแต่ไม่ได้เจอน้อง
แต่โทรศัพท์คุยกันเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นนะไม่รู้ไม่รู้เพราะว่าดิฉันก็รับรู้แค่
เราต้องบอกเขาเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยเท่านั้นเอง มันก็ดิฉันก็อ้าว มันเป็นความรู้สึกยังไงครับตกใจ
ดิฉันก็อ้าวเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมไหนบอกว่าจะไม่บอกใคร อืม
บอกว่าแม้แต่ทงเอง ก็จะไม่บอก แต่ธงโทรมาบอกให้รีบออกจากเกาหลีไป
มีปัญหาอะไรกับพี่ม้าไหมตรงทางตรงทางการเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ติดต่ออะไรพี่ม้าเลย ไม่มีสิคะ ไม่มีค่ะแล้วแล้วแล้วแล้วแล้วแล้วแล้วก็มีข่าวแบบด่า
ในไอจีดิฉันกับในในเฟซบุ๊กก็ก็ลุมทัวร์กันแบบพินาศด่าด่าด่าต้องใช้คำว่าด่านะคะ
ด่าดิฉัน ดิฉันชินแล้วค่ะ เพราะว่าดิฉันเคยโดนอย่างเงี้ยมาตลอดชีวิต
ก็แสดงว่าแสดงว่าทางการเกาหลีไม่ได้มีอะไรกับเรื่องนี้ ไม่ค่ะ ก็ดิฉันก็ก็ก็จนกระทั่งแบบ
มีคลิปออกมา ดิฉันก็ ก็ดิฉันก็ยังลง ไอจีของดิฉันว่า ไปนี่ไปกินนั่น
ไปเจอคนนั้นไปเที่ยวตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือดิฉันก็ต้องปล่อยน้องเขาแล้วเนอะ
เพราะว่าน้องเขาก็จะมีวิถีชีวิตของเขาแล้วอะ ไม่มีค่ะไม่มี
จนทุกวันนี้ก็ไม่มีเอาถ้ามีได้ยังไงคะดิฉันจะเดินทางได้เหรอคะ
นี่จะออกมาจากประเทศเขาได้ยังไง

ใช่ดิฉันก็สันนิษฐานอย่างนี้ว่า
เขาก็คงจะได้รับการ บอกเล่าจาก
ทนายว่าควรจะทำแบบนี้
ฉันคิดว่าอย่างนี้นะเพื่อจะไปเก็บเป็นหลักฐาน
ฉันก็ยังพูดกับผู้จัดการเลยว่าเขามีล่ามไหม
คือมันอันตรายมันไม่พูดภาษาอังกฤษกันเลย
มีล่ามไหมอ๋อเขาพูดภาษาอังกฤษได้
ก็คงจะไปพูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ฉันก็ไม่รู้นะ
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าก็คงจะไปแจ้ง
ขณะที่ไปแจ้งเนี่ยเพื่อที่ต้องการที่จะมาขอวงจรปิด
ที่ร้านนี้เอาไปเป็นหลักฐาน

แล้วคู่กรณีเธออะ ชื่ออะไรอะ
อยู่ไหนอะ number passport อะไรอะ

ทั้งหมดนั่นก็หมายฮะ เขาก็จะไม่มี

ก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นไม่ได้มีอะไร ก็หลังจากนั้น

ขอบพระคุณมากที่ถามเพราะว่าดิฉันก็จะไล่เลี่ยงอย่างนี้
คือพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นพอดีฉันรู้เรื่องแล้ว
หลังจากที่ไปล้างแผลแล้ว
พอมีเรื่องราวแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย
ดิฉันโทรหาเขาทันที
เสียงติดแต่ไม่รับ

ดิฉันก็นั่งโทรสองครั้ง

เสร็จแล้วดิฉันก็คุยกับ ผู้จัดการเขานะฮะ

เราก็คุยกับทางเมืองไทยนะ
ว่าเอ๊ะน้องเขาอย่างนี้อย่างนี้ไหม
เพราะว่าตอนนั้นมีข่าวจากทนายบอกว่าหนีออกไปแล้วเพราะกลัวดิฉันมาก
น้องย้ายโรงแรมน้องย้ายโรงแรมหนีไปแล้วกลัวดิฉันมากดิฉันหญิงแก่เนี่ยนะ
กับน้องที่เขาอายุประมาณสักยี่สิบหกใกล้จะสามสิบ
ถ้านางฟาดมานิดนึงฉันก็คงจะล้มแผลไปแล้วอะเนาะ
ดิฉันเนี่ยก็ต้องจัดการไปที่ฟรอนต์ทันที
วันนั้นคือวันศุกร์เป็นวันที่ดิฉันเนี่ยจะต้องแบบเกิดอะไรขึ้น
ฉันก็ต้องไปเคลียร์ข้างล่าง
ข้างล่างเนี่ยเขาเปิดมาเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีอะไร
ฉันก็ถามว่าเกสยังอยู่ไหมแขกยังอยู่ไหม
เขาก็บอกว่าก็ไม่มีอะไร
ฉันก็แบบเอ๊ะชักจะยังไงคือไม่มีอะไร
เพราะว่า ดิฉันบอกว่าเช็คเอาไหม
เขาก็บอกว่าก็ไม่มีอะไร
เพราะว่าอย่างนี้การเข้าพักในโรงแรมเนี่ยส่วนหนึ่งทางโรงพยาบาลจัดให้
ส่วนที่เหลือเนี่ยต้องจ่ายเองแล้วก็เราก็ต้องจ่ายหมดเลย
หมดเลยก่อนที่จะเข้าไปพักทุกอย่างก็คือจบ
ดังนั้นเนี่ยเวลามันเช็คเนี่ยคุณจะเดินออกเมื่อไหร่โดยที่ไม่บอกก็ได้
เพราะว่ายังไงเนี่ยลิสต์ไอ้ชื่อมันก็ยังต้องอยู่ในคอมอยู่ว่าเธอยังอยู่ไม่ได้มีการเอาท์ใดทั้งสิ้น
จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นดิฉันก็ได้ยินดิฉันก็จะไปคือนอนห้องติดกันเลยนะ
พยายามจะฟังเสียง ว่ามีคนอยู่ไหมอะไรนะ
ยังยังดิฉันก็ยังดิฉันก็แบบเริ่มแบบเริ่มแบบสงสัยไปเรื่อยก่อนนะคะก็ยังไม่ได้แบบว่าก้าวไก่ล่วงไปถึงไหน
พอดีแบบได้ยินเสียงกอกแกกดิฉันก็สงสัยยังอยู่พอไปเปิดกลายเป็นแม่บ้าน ทำความสะอาดห้องของน้องเขา

แต่ไปตั้งแต่ดิฉันคิดว่าน่าจะไปตั้งแต่วันที่ล้างแผล
เพราะวันที่ล้างแผลเสร็จเดินออกมาแล้วเขาบอกว่าเจอกันยี่สิบเก้านะครับก็คือวันตัดไหม
แล้วฉันก็ถามบอกว่าแล้วจะไปไหนบอกเดี๋ยวเดินแถวนี้
ฉันก็ว่าคงจะเดินแถวนี้กลับไปที่โรงแรมแล้วก็คงจะไปเก็บข้าวของแล้วก็ไป
ไม่ทราบใดทั้งสิ้นพี่ไม่สามารถติดต่อน้องได้เลยพี่โทรก็เหมือนติดแต่ก็ไม่มีใครรับ
พี่ส่งข้อความว่าอย่าลืมนะวันนี้จะต้องไปหาหมอนู่นเนี่ยก็ไม่อ่านจนกระทั่งพี่ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยส่งไปให้ผู้จัดการ
แต่ว่าพี่คุยกับผู้จัดการตลอดเวลาเนาะพี่ก็ส่งไปให้ผู้จัดการบอกให้คุณผู้จัดการคะช่วยส่งข้อความอย่างนี้ทั้งหมดนะคะไปให้น้องด้วย
แต่เขาก็ไปกินปูเนอะ ไปแล้วเขาก็ดู happy
ใช่ ไม่รู้ กลับไปดูละครก็ ก็ไม่ได้พูดอะไรเลยคือมันไม่มีเหตุผลอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยพี่ก็ไม่รู้
พี่ถึงได้ถอยถอยห่างไง เข้าใจไหม
ดังนั้นเนี่ยคนเรามันไม่เคยไปไหนร่วมกัน มันต้องศึกษาเรียนรู้ พี่เป็นคนที่เดินทางตลอดกับคนแปลกหน้าตลอดเวลา ตอนทำหนังสือพี่เป็นเป็นช่างแต่งหน้า พี่จะต้องไปกับทุกหนังสือ ดังนั้นเนี่ยน้องต้องเข้าใจว่าคนอย่างพี่นี่เป็นจิ้งจกเลยนะ คือพี่สามารถไปเล่มนี้แล้วเปลี่ยนได้ ไม่งั้นพี่จะได้ไปมาตลอดทั่วโลกเหรอถูกไหมล่ะ

เนี่ยต้องศึกษาแล้วก็ปรับให้ได้ เนี่ยเนี่ยพี่ก็จะทำอย่างเงี้ยเหมือนกันว่าเฮ้ยเราต้องศึกษาน้องแล้วจะ
ก็ได้คุยกันวันที่ยี่สิบเก้าไงในวันที่ตัดหมายซึ่งเจอตัวเลยสิคะ
เพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็จะต้องไปตัดใหม่
คือพี่ก็เช็คหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างกับผู้จัดการผู้จัดการตอนแรกก็ข่าวว่ากลับกลับประเทศไทยเลยใช่ไหม
ดิฉันก็ดิฉันก็เช็คกับผู้จัดการผู้จัดการบอกว่าก็ยังอยู่หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
วันยี่สิบเก้าไปตัดไหมบอกถ้าตัดใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเจอกันนะไม่ต้องไปเจอก็ได้
อืมก็บอกว่าผู้จัดการสิเพราะน้องบอกได้ไงน้องก็ไม่ตอบพี่
พี่ก็ต้องพูดกับผู้จัดการผู้จัดการบอกไม่ต้องไปเจอก็ได้บอกว่าไม่ได้นะทง
พี่ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยแล้วก็ให้มันจบสิ้นไปเลยเนี่ย
คือทำเนี่ยเหมือนกับที่ทุกคนที่ผ่านมาเนี่ยทำหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
คือไม่ต้องห่วงหรอกนะแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรใดทั้งสิ้น
เพราะว่าคนอย่างดิฉันเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้วแยกแยะทุกอย่างเป็น
งานก็งานส่วนตัวก็คือส่วนตัวถูกไหมคะ
ฉันก็อะทำอย่างนี้ให้หมดทุกอย่างดิฉันก็ไปรอก่อนเวลาเลยนะ
ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็รู้เรื่อง เพราะว่าดิฉันต้องเล่าทุกอย่างให้โรงพยาบาลฟังว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะ
แล้วเขาก็ไม่อยู่แล้วแต่พี่พยายามที่จะแบบว่าหามาให้ได้อะไรอย่างนี้
เอ่อรู้แม้กระทั่งเขาย้ายวันกลับซึ่งเขาจะกลับวันนี้วันที่สามสิบ
ความเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือวันที่เราจะกลับยี่สิบเก้าเนี่ยก็จะมีรถเนี่ยมารับแล้วก็กลับ
ก็กลายเป็นว่าต้องมารับดิฉันคนเดียว ซึ่งทางโรงพยาบาลเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเป็น complimentary ให้พี่
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพี่ไม่ใช่เป็นคนไข้เนาะพี่ก็ต้องจ่ายตังค์เองบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็น complimentary ให้
แล้วน้องล่ะเดี๋ยวถามน้องว่าอยู่ที่ไหนจะได้เอารถเนี่ยไปที่นั่น
แต่น้องอะอะเดี๋ยวเล่าเลยต่อนิดนึงนะคะ รวบแล้วรวบแล้วพี่ก็อยากจะรวบเหมือนกันอะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอพอพอไปเจอเสร็จเนี่ย
ก็พี่ก็พูดคุยธรรมดาผลปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเขาก็พูดในห้องนะนะบอกว่าพี่คงไม่เครียดหรอกนะ
บอกว่าเพราะว่าพี่ผ่านอะไรมาตั้งเยอะนะบอกว่าเราก็เราก็ฟังเฉยไม่ได้ตอบรับอะไรแต่ผมมาเครียดมากเลยตอนนี้
ในขณะที่ผู้จัดการเองเขาก็เป็นคนพูดนะคะว่าน้องตอนนี้เครียดมากเลยเพราะเขาไม่คิดว่ามันจะใหญ่โตอะไรไปถึงขนาดนี้เขาไม่เคยคิด
เขาเพียงแต่จะบอกว่าสั่งสอนดิฉันเท่านั้น ว่าไม่ควรที่จะไปตบหน้าใคร
คือน้องอะตอนนั้นอะตอนนั้นอะเออตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะจะพูดประมาณอย่างเงี้ย ว่าเนี่ยแต่ผมก็ต้องทำแบบนี้นะ
ว่าเขาทักไปหาหลายคน
แล้วก็มีคนเดียวที่ทักกลับมา
เขาก็เลยคงจะใช้คนนี้

ก็เนี่ยเมื่อกี้ก็บอกแล้วตั้งแต่แรกว่าขอโทษ
ดิฉันถามผู้จัดการเก่าเขานะคะ
บอกว่าพ่อแม่ก็ว่าไง
พ่อแม่เขาเข้าใจ

คุยกับพ่อแม่เขาแล้วเพราะดิฉันก็ไม่มีความสบายใจอยู่
ใช่ไหมพ่อแม่เขาบอกพ่อแม่เขาเข้าใจเพราะว่าดิฉัน
เล่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยให้กับทงฟัง ว่าเคลียร์อย่าง
ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่ก็บอกเขาเข้าใจแล้วก็
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปคุยเจอกันในรายการอันหนึ่ง
ไม่กังวลเรื่องอะไรอะพี่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องกังวลเรื่อง
ก็เห็นเขาบอกว่าไม่ได้เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น

พูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะมันเป็น part ที่แบบ

เดิมอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่าง มาสรุปเรื่องนี้จบแล้วที่เกาหลีหรือว่าจะมีมายืด ดิฉันน่ะ
คิดว่ามันน่าจะจบตรงที่ริมถนนตรงเมียงดงแล้วมั้ง

แล้วก็พูดคุยจนเคลียร์แล้วเขาก็บอกแล้วว่า

กระทั่งเขาวิ่งเข้ามากอดดิฉัน

พี่มาคิดว่าเรื่องเรื่องมันจะยังคงค้างอยู่ที่เกาหลีไหมคะ ไม่ไม่

ให้ทางสถานทูตไทยทั้งหมดทั้งปวง
ไปเช็คดูที่สถานีเมียงดง

เหตุการณ์อย่างนี้วันหนึ่งเยอะมาก
ก็เขาไม่รู้ว่าพี่เป็นใคร
ใช่ก็
ไม่เขาแค่ไปขอคลิปเท่านั้นเอง

พี่ดีเสมอนะตั้งแต่วันที่เรายืนจับมือกันตรงเมียงดงแล้ว

แสดงว่าเขาอาจจะคิดแบบไม่แฮปปี้ก็ได้
ไม่งั้นเขาจะทำการดำเนินการมาถึงแบบ
ไม่มีค่ะ

พี่มีอาชีพอะไรอะคะตอนนี้
ก็ยังขายดีอยู่เหมือนเดิม
มีเรื่องทีไรก็ขายดีตลอด
จริงดิฉันหนีออกมาแล้วตั้งนานนะ

ในส่วนนี้เนี่ยตัวของ น้องเนี่ยไม่ได้พูดอะไรมากที่ทำให้คุณม้าเสียหายแต่มีบุคคลที่สามเข้ามาพูด
ต้องบอกว่าเสียหายไหมทุกคนก็บอกว่ามันเสียหายมากเลย
ดิฉันเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันก็เสียหาย
แต่เป็นคนที่แบบว่าเวลาไปเทียบกับตอนช่วงที่โดนไล่ออกจากงาน
ดิฉันว่าอันนั้นน่ะ ใหญ่โตมากกว่า
ดิฉันยังแบบอภัยได้หมดทุกเรื่องราว

มันจะเป็นเรื่องของคนสองคนนะเนอะ

ไปแบบโพธนาซะยิ่งใหญ่ขนาดนี้

แต่ดิฉันควบคุมความรู้สึกอันนี้ได้

แสดงว่าจะไม่ฟ้อง
พี่พูดไม่ได้นะคะว่าพี่จะฟ้องหรือไม่
พี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้รู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายอะไรเท่าไหร่
ตอนเรียนหนังสือเรียนกฎหมายหนึ่งพี่ยังรำคาญ

พี่ม้าหรือพี่ม้าไอ้ กับแตกกับระหว่างตบกับแตกของพี่ม้ากับน้องอาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่าคะพี่ม้าอยากจะบอกอะไรกับ
คงอย่างนั้นเพราะว่าผู้ชายเขาก็คงจะมีศักดิ์ศรีเกียรติยศอะไรของเขาอะเนาะ
แต่ว่ามันเหมือนกับแบบเหมือนสั่งสอนเด็กอะ

ไม่ทราบอะ เขาไม่ยอม
ในการที่แบบว่าเออจะฟ้องหรือว่า ถึงขั้นให้ติดบอกถ้าเกิดคนไทยที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น อ่าแต่

พี่ยังแบบว่าให้เอเจนต์คนอื่นบอกเธอมาดูดิจมูกสวยมากจมูกสวยมากจริงอะ

ก็นั่นน่ะสิคะจริงเราก็มีเรื่องกันแค่สองคนตรงนั้นน่ะนะ
ถ้าสมมุติว่าไม่ไปบอกใครก็มันก็คงไม่มีใครรู้
แล้วเราก็ปรณีประนอมพูดคุยกันไปแล้วเรียบร้อย
ก็เหมือนแม่ลูกสั่งสอนกันไปอะไรอย่างนี้ก็คือจบ
แล้วก็น้องเขาก็ไม่ติดใจแล้วแต่ว่าดิฉันก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเนี่ย
มันยังคาใจอะไรเขาถึงได้แบบว่าไปติดต่อกับทนาย
ทนายก็ไปทำแบบว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้แล้วจะให้ท่านทำทำยังไงอะคะ

อยากจะบอกคุณอะไรทนายบ้างไหมเพราะตัวน้องเองเขาพูดในเขา บางเรื่องก็จริงบางเรื่องก็ไม่จริง ดิฉันก็ไม่ดิฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับทนายนะก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้ว
แต่เรื่องที่เรื่องตั้งแต่ตั้งแต่ดิฉันเนี่ย เรื่องตั้งแต่ดิฉันน่ะ
ออกจากงานมาจนกระทั่งเรื่องของ เอ่อเมื่อเร็วๆนี้ที่เรื่อง

แต่งงานเพศสภาพเดียวกันอะไรอย่างนี้
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบทุกคนก็โจมตีแต่ฉันก็ไม่เงียบเฉยมาตลอดนะ
ก็อยากจะโจมตีเดี๋ยวเบื่อก็คงเงียบไปเอง
ฉันยังมีชื่อเสียงขนาดนั้นใช่ไหม
ให้ใคร ให้พี่ อะใครใครเรียก
ให้แล้วใครเป็นคนหาข่าว
ใครเป็นคนสร้างข่าว ไม่ใช่ตัวพี่เนาะ
เพราะพี่ไม่ได้เป็นคนสร้างข่าวเด็ด
ทั้งสิ้นเลย หลังจากนี้พี่ม้าจะมีโอกาสได้เจอทนายหรือ ไม่
เนี่ยค่ะจะเจอไหมน้องเดี๋ยวจะเจอวันพรุ่งนี้

ในรายการคุยแซ่บโชว์

เพราะว่าน้องเขารู้จักกับเจ้าของรายการ
แล้วก็ผู้จัดการเก่าเขาก็รู้จักกับเจ้าของรายการ
เขาก็เลยจะหาทางทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
ให้มาตรงนี้เพื่อที่จะไปเคลียร์ทุกอย่างซึ่งซึ่งซึ่งน้อง
ซึ่งน้องเขาก็บอกว่าเดี๋ยวกลับไปก็ไปเจอกันที่นี่

ว่าขนาดจะไปเคาะห้องก็ยังแบบเดี๋ยวก่อนเอาเอาไงเอาไง

ด้วยหน้าที่ของดิฉันเนี่ยมันจะต้องไปดูแลลูกค้า
ว่ามันเป็นยังไงมันบวมขนาดไหนมันเจ็บไหม

อะพอวางหูเสร็จแล้วก็ตัดสินใจไปเคาะห้อง
แล้วก็ถามแล้วก็เดินเข้าไปในห้องเพื่อที่จะไปดูว่าหน้าเป็นยังไง
นะแค่นั้นเอง ยืนยันว่าไม่มีเรื่องนี้แน่นอนใช่ไหม พอดีมีเสียง

มันจะมีไปโอ้โหคนอย่างพี่เนี่ยแก่ขนาดนี้

อย่าเลย อย่าไปคิด
ดิฉันจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงที่ให้เป็นกระแสแล้วก็เป็นบทเรียน
ดิฉันเขียนเอาไว้แล้วเหมือนกัน
อยากทำศัลยกรรมไปกับพี่ รับรองว่าจะดูแลอย่างดี
มีเลี้ยงปูและไม่ตี ขอพูดกันดี
โทยังมีอีกตั้งหลายคนอยากจะไปอยู่เนี่ยเนี่ย
พอเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนบอกอุ้ยเดี๋ยวจะนัดวันจะไป

แต่ว่าอีกสองคนเขายังไม่นัด

บางทีคนบางทีสองบางทีห้า

โปรดิวเซอร์เขาโทรมา confirm พี่ที่เกาหลี

พี่ก็ถามบอกลองไปถามน้องซิเขาแน่นอนไหม

จะทำไมไงหันขนาดนั้นเลยเหรอ

ฉันต้องไปดูแลการแต่งหน้า แต่งหน้าลูกค้าแล้ว